ส่วนแรกที่เกี่ยวกับคดีทำร้ายร่างกายตำรวจสันติบาล
ซึ่งเป็นมูลเหตุให้ได้ออกหมายจับและหมายค้นในเมื่อวานเนี่ย

ขอต่อสู้คดีในชั้นศาลอย่างเต็มที่
ท่านมีความประสงค์ที่จะให้การรับสารภาพในเบื้องต้น
แต่คงจะต้องกราบเรียนสารท่านให้ทราบถึงข้อที่จริงต่าง
ที่ปรากฏเกี่ยวกับเรื่องนี้
ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะได้เข้ากราบเรียนท่านอีกครั้งหนึ่งว่า
ข้อที่จริงที่ท่านประสงค์จะให้ระบุลงไว้ในคำรับสารภาพของท่านนั้นจะเป็นยังไงบ้าง
เมื่อไหร่ที่พนักงานสอบสวนยื่นเป็นคำฟ้องต่อสารหรือต่อพนักงานอายการ
ชั้นนั้นเราจะยื่นขอประกันตัวในทันที
เพราะชั่วชีวิตของท่านทุกท่านและสาธารณชนก็ทราบดีว่า
เทิดทูลพระมหากษัตริย์ดุดดั่งชีวิตของท่าน
จะทำทุกอย่างก็เพื่อ ดำรงไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
อยู่ในใจท่านมาตลอด
ซึ่งภาพดังกล่าวนั้นก็ให้สร้างความรู้สึกที่ไม่ดี
กับ หมู่ผู้ที่ได้พบเห็นคลิป วีดีโอชุดนั้นซึ่งก็คงมาจากเจ้าหน้าที่นะฮะ
ซึ่งในส่วนตัวผมผมก็เห็นว่า
ผมก็ค่อนข้างจะไม่สบายใจเพราะว่า มีความไม่ แตกต่างกันกับ
ในกรณีการจับกลุ่ม พระในวัดอื่นในวันเดียวกัน

แต่วิธีการเจ้าหน้าที่ปฏิบัตินั้นแตกต่างกัน
การปฏิบัติงานของเจ้าที่ที่เข้าจับกลุ่ม
ในช่วงที่ผ่านมาก็ผมก็ทราบว่ามีผลกระทบต่อสังคม
หลายคนอาจจะไม่เข้าใจหลายคนอาจจะมองว่า
เป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุอะไรทำนองเนี่ยผมก็ได้ขอโทษไปแล้ว
นะครับก็ขอเห็นใจทั้งสองทางในส่วนของเจ้าหน้าที่
เขาก็พยายามจะทำหน้าที่ของเขามันอาจจะมากไป
อันนี้ก็มีมาตรการในการลงโทษอยู่แล้วอันนี้ตำรวจก็มีการลงโทษนะครับ

โดยเฉพาะเรื่องพรบตำรวจพรบทหารมันมีหมดนะครับวินัย
พรบวินัยทหารวินัยตำรวจมีหมดนะ
การลงทันการภาคทันกักขังจำขัง
ถ้ามันเป็นคดีไปถึงอาญาก็เป็นคดีอาญาต่อไปด้วย
แต่เวลาทำงานในทุกหน่วยงานก็มีหน้าที่มีกฎหมายของตัวเองนะ
การตรงนั้นอันนี้วิธีการหรือมาตรการมันจะมากเกินไปน้อยเกินไป
ก็หน่วยงานก็ต้องลงโทษนะเจ้าที่ของตัวเองนะครับ
ก็โชคดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บหรือสูญเสียนะ
กรณีสมาชิกกรกศ.
กปศเรียกร้องให้ปลดผบตร.

ผมจะไม่ทำงานภายใต้แรงกดดันทั้งสิ้น

การลงโทษก็มีหลายมาตรการอยู่แล้วนะครับ
ตักเตือนการภาคทันการลงทัน
มันมีหมดเขาก็มีการลงโทษของเขาอยู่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

วันนี้คุณจอมขวัญไม่สบายขออนุญาตลาท่านผู้ชมหนึ่งวันนะครับ
วันนี้คุยกันในเรื่องที่เป็นกระแสต่อเนื่องตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
เสาร์อาทิตย์ก็มีกระแสให้พูดถึงนะครับ
กลายเป็นสองฝั่งที่วิพากษ์วิจารณ์มีความเห็นไม่ตรงกัน
ก็สืบเนื่องมาจากคดีของอดีตพระพุทธอิสระนะฮะ
ดีอะไรความเป็นมาของคดีเป็นยังไง
ตอนนี้อยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพต้องถูกจับศึกตามขั้นตอนทางกฎหมายเนี่ย
ท่านรู้อยู่แล้วนะครับแต่เรื่องที่จะคุยกันในวันนี้เนี่ย
มีสองประเด็นใหญ่ใหญ่นะฮะหนึ่งก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมา
ทั้งพลเอกประยุทธ์หรือว่าพลเอกประวิทย์นายกและรองนายกได้พูดผ่านโฆษกนะครับ
บอกว่าต้องขอโทษประชาชนที่ไม่สบายใจกับเรื่องการจับกลุ่มด้วยก็มีกระแสต่อเนื่องกันมา
บางฝ่ายก็มองว่าเจ้าหน้าที่ก็ปฏิบัติถูกต้องตามขั้นตอนแล้วนี่
อีกฝ่ายหนึ่งก็มองว่ามันเป็นการกระทำเป็นการจับกลุ่มที่รุนแรงเกินไปหรือไม่อย่างไร
ภาพมันไม่เหมาะสมเป็นการจับพระในวัดแบบนี้เนี่ยเกินไปไหม
อีกเรื่องหนึ่งก็คือสถานะของอดีตพระพุทธอิสระ หรือว่านายสุวิทย์ทองประเสริฐเนี่ยนะครับ
ว่าตกลงณขณะนี้ ยังเป็นพระอยู่ไหมเพราะผู้ที่เข้าไปเยี่ยม ออกมาบอกว่า
อดีตพระพุทธอิสระบอกว่ายังไม่ได้เปล่งวาจาศึก ตกลงแล้วสถานะศึกหรือไม่ศึก
พ้นจากความเป็นพระหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะได้คุยกันนะครับ
วันนี้มีสองท่านนะครับที่เป็นแขกรับเชิญนะครับท่านหนึ่งท่านเป็นพระภิกษุสงฆ์นะครับ พระมหาไพรวันวรวันโน
พระนักคิดนักเขียนนักเทศชื่อดังจากวัดสร้อยทองที่กรุงเทพ
ส่วนอีกท่านหนึ่งก็คืออาจารย์ภัยบูลนิติตะวันนะครับอดีตสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ
หรือว่าสปช ว่าที่หัวหน้าพักประชาชนปฏิรูปนะครับ

นมัสการหลวงพี่นะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ วันนี้อาจารย์ได้ไปเยี่ยมมาด้วย เจริญพร
ครับ แต่ไม่ยังไม่ทันพบท่าน เวลานะฮะเวลาอาจจะไปเลทไป ได้เจอไหมฮะ ครับเอาครับ
ครับ เอาเรื่องที่สืบเนื่องมาจากเสาร์อาทิตย์ก่อนก็แล้วกัน เพราะว่าคนก็พูดกันเยอะนะฮะ
อย่างฝ่ายที่เขาไม่เห็นด้วยเนี่ยบอกว่าขอโทษทำไม ทำไมพลเอกประยุทธ์ทำไมพลเอกประวิตร
ต้องออกมาขอโทษต้องมาออกมาตำหนิตำรวจฝั่งที่ เขาเลื่อมสายศรัทธาอดีตพระพุทธอิสระ
ก็บอกว่าโอ้โหนี่ไม่ใช่ว่าเป็นห่วงพระพุทธอิสระเท่านั้นแต่หมายถึงว่า เข้าไปจับกลุ่มพระในวัดแบบนี้เนี่ย
มันรุนแรงเกินไปไหม ในมุมมองทั้งสองท่านเห็นภาพปฏิบัติการจับกลุ่มแล้วเนี่ย
ผมเชื่อว่าทุกคนก็เห็นกันเยอะนะฮะ คิดว่ายังไง เรียนถามหลวงพี่ก่อนแล้วกัน
คือถ้าถามในมุมมองของอัตมาก็จริงๆอัตมาไม่ได้ตั้งคำถามกับ วิธีหรือว่ารูปแบบการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
แต่ถ้าจะให้อัตมาตั้งคำถามจริงๆอาตมาจะตั้งคำถามกับ การเผยแพร่คลิปหรือว่า ขั้นตอนในการเข้าจับกลุ่มอดีตพระพุทธอิสระมากกว่าว่า
ทำไมเจ้าหน้าที่ถึงปล่อยภาพหรือว่าปล่อย คลิปวิดีโอในช่วงขณะเวลาที่ทำการจับกุมเนี่ย ไปในสื่อสังคมออนไลน์
กระทำแบบนี้มันเป็นการละเมิดสิทธิของผู้ต้องหาหรือเปล่า
คือถ้าจะมาตั้งคำถามจริงแต่มาจะตั้งคำถามกับจุดนี้
แต่อัตมาคงไม่ตั้งคำถามกับ ท่าทีหรือว่าวิธีการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
เพราะอาตมาภาพก็มองว่าเจ้าหน้าที่เขาคงประเมินสถานการณ์ แล้วก็คำนึงถึง ความปลอดภัยแล้วก็ เหตุหลาย ๆ อย่างแล้ว
จำเป็นที่จะต้องดำเนินการในการเข้าจับกลุ่มด้วยรูปแบบอย่างนั้น
คือตำรวจเนี่ยแถลงเมื่อวานนี้โดยโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกวิรัชัยบอกว่าชุดปฏิบัติการเขาไปดูแล้ว
พบว่าพื้นที่เนี่ยมีความเสี่ยง
มีกาดมีอาวุธมีอะไรพวกนี้
ก็เลยต้องใช้วิธีการที่มีอาวุธเข้าไป
ซึ่งการทำงานของตำรวจในทุกชุดเนี่ยนะฮะจะจับยาบ้าจับอะไรก็แล้วแต่เขาจะบันทึกภาพเอาไว้เป็นหลักฐาน
ซึ่งหลวงพี่มองว่า ทำไมคลิปมันถึงหลุดออกมาเผยแพร่ออกมาได้จนเกิดการถกเถียงกันในปัจจุบันอย่างเงี้ยใช่ไหม
คือจริงเจ้าหน้าที่เวลาที่จะไปจับกลุ่มอดีตพระพุทธอิสระเนี่ยท่านก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าพระพุทธอิสระเนี่ยเป็น พระที่มีกลุ่ม ประชาชนที่ศรัทธา
แล้วก็นับถือจำนวนหนึ่งแล้วก็เป็นจำนวนอาจจะเป็นจำนวนมากด้วยซ้ำเนี่ย
ฉะนั้นการที่จะเอาคลิปแบบนี้มาเผยแพร่เนี่ยมันก็จะต้องเกิดเป็นประเด็นความไม่พอใจอยู่แล้วเนี่ย
จริงเจ้าหน้าที่ทำได้แล้วก็สามารถเลี่ยงได้ทำไมจึงยังตั้งใจที่จะเผยแพร่คลิปอันนี้ออกมา
อันนี้ต่างหากที่ควรจะตั้งคำถามคือถ้าบันทึกภาพในช่วงของการปฏิบัติหน้าที่เพื่อเอาไว้เป็นข้อมูลหลักฐานเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหา
แต่มันเป็นปัญหาเมื่อเอาไปเผยแพร่ในสื่อออนไลน์ต่างหาก
จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจไม่รู้ล่ะเอาเป็นว่าคลิปมันเผยแพร่ออกมา
ถูกต้องมันก็เลยสร้างความไม่พอใจ
อาจารย์ภัยบูลเห็นคลิปแล้วรู้สึกยังไงตอนที่เห็นคลิปครั้งแรกเลย
ผมว่าเป็นการจงใจเผยแพร่ด้วยความสะใจ
เรื่องนี้เป็นความตั้งใจ ครับ
ก็คือทุกอย่างก็เกินกว่าเหตุทั้งนั้นแหละนะฮะ
คือเข้าไปทำก็เกินกว่าเหตุ
แล้วก็พอเอาคลิปออกมาก็เป็นเหตุที่มันไม่สมควรจะต้องไปเผยแพร่
อย่างที่ท่านอาจารย์ได้กล่าวไปเมื่อกี้
แล้วก็สุดท้าย
แล้วในวันเดียวกันมันก็มีการเปรียบเทียบ

วันเดียวกันไม่ใช่มีเฉพาะหลวงปู่พุทธอิสระอยู่รูปเดียว

อดีตพระอีกสามวัดนะครับ

ผมก็ว่ามันเป็นความจงใจความสะใจ
ของเจ้าหน้าที่บางคน

ดังนั้นเรื่องนี้มันจึงเป็นประเด็น
แล้วประเด็นมันไม่ได้เป็นเพราะว่าเป็นฝ่ายไหนหรอกครับครับ

กับใครกับพระพิสุ

ความรู้สึกมันก็จะต้องมีความรู้สึกอยู่แล้ว
แล้วการใช้ถึงขั้นระดับ
บอกว่าป้องกันอะไรต่าง

ไปเข้าไปถึงที่พักของท่านนี่เข้าง่ายนะครับ

มีตึกใหญ่โตกุฏิใหญ่โต

ทุบเข้าไปก็ถึงแล้วทำไมต้องรีบทุบต้องทำอะไร
แล้วถ้าเอาปืนปืนอาวุธร้ายแรงนะฮะที่เอาไปด้วย

ถ้ากลัวก็ลูกศิษย์อะไรก็หันออกไปข้างนอกเนี่ย
อันนี้ผมเห็นหันปืนเข้าไปอยู่แต่ในมุ้งท่าน
เอาปืนไปจ่อไว้ในมุ้งลักษณะเหมือนกับ
กลัวหลวงปู่พุทธอิสระจะหันควักปืนกลไปยิงสวนหรือไง
มันเกินกว่าเหตุอะ over action เรียกว่า
แล้วประกอบกับเอามาเผยแพร่อีกนะฮะ

มันเลยจะไปคิดอย่างอื่นไม่ได้นอกจากจงใจและสะใจ
ซึ่งดังนั้นการที่ นายกรัฐมนตรีหลังจากได้ฟังกระแสของสังคมแล้วนะฮะ

ออกมาขอโทษแทนเจ้าหน้าที่ แล้วก็เมื่อกี้ท่านก็ได้พูดถึงว่า

ก็คือสรุปว่ามองแล้วมันก็ยังไงก็ผิดอะ
นะฮะแต่ว่าการลงโทษมันก็ธรรมดาผมเข้าใจนะฮะ
ก็ตักเตือนกันต้องอะไรไปก็ว่ากันไป
อย่างท่านพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองพบตรเป็นโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ตำรวจกองปราบประเมินสถานการณ์ล่วงหน้าอย่างรอบครอบและรัดกลุ่ม
เพื่อไม่ให้เกิดการปะทะหรือการสูญเสีย
ทำยุทธวิธีให้รัฐกลุ่มมากที่สุด
แต่จากการสำรวจของเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพบว่า
พื้นที่บริเวณนั้นมีกาดของกปศอาศัยอยู่และ
พบว่ามีอาวุธร้ายแรงจำนวนมาก
จึงต้องระมัดระวังจึงใช้แผนให้เจ้าหน้าที่จึงวางแผนใช้เจ้าหน้าที่ชุดที่มีอาวุธติดตัว
นำกำลังเข้าจับกลุ่มเพื่อป้องกันตัว

ลดอาวุธและอ่านหมายจับให้ฟัง

ไปรับทราบข้อกล่าวหาที่กองปราบราม

แต่ดูคลิปมันกระจายไปหมดแล้ว
กว่าจะรู้สึกตัวว่าไม่มีอาวุธ
ก็คือเอาปืนไปจ่อถึงในเตียง
ในที่ที่นอนของท่าน

ไปใช้กับพระธรรมชโยที่วัดธรรมกาย
ก็ตำรวจเหมือนกันเนี่ยไปจำนวนมากกว่าด้วย

คือไม่ว่ายังไงก็ตามนะฮะ

มันคือมันขัดอะฮะ
มันยิ่งความรู้สึกของประชาชนเขากับตำรวจ
เขากำลังเรียกร้องปฏิรูปตำรวจอยู่แล้ว

อันนี้ต้องยอมรับว่าความเห็นมันเป็นสองฝั่งสองฝ่ายจริง
โดยเฉพาะในแง่การเมืองเนี่ยมันมีฉาบเคลือบแฝงอยู่

ถ้าตำรวจปฏิบัติการแบบนี้

บุกจับพระธรรมชโยมีอย่างนี้

ที่มีกระแสสองฝ่ายอะไรนั้น

ถ้าเห็นตำรวจไปปฏิบัติอย่างนี้นะฮะ

เพราะว่าเขาก็เคยพบเคยเห็นกับ

ในสังคมของชาวบ้านเนี่ยนะ

แต่ไอ้ที่ทำอย่างนี้มันก็มีเยอะ
แล้วมันไม่ใช่แค่นี้
แต่พอดีอันนี้เอาทั้งคลิปทั้งข่าวแล้วเป็น
เป็นบุคคลที่เป็นพระที่มีชื่อเสียงด้วยนะ
มันเลยเป็นประเด็นแล้วมีคนมาตอบโต้กันนะฮะ

แต่ที่ประชาชนเขาทั่วไปเขาโดนอย่างนี้
แล้วเขาพูดไม่ออกเนี่ยไม่รู้ไม่เป็นข่าวเนี่ย

เพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่เรื่องของตัวบุคคลคือพระอดีตพระพุทธอิสระ
แต่คุณภัยบูลหมายถึงในภาพรวมจะทำกับใคร
โดยเฉพาะกับพระพิสุขสงฆ์

ไม่คือมันเกินกว่าเหตุอย่างชัดอยู่แล้ว

แล้วอย่าว่าแต่พระพิสุเลย
ผมว่าบุคคลธรรมดาเป็นประชาชนทั้งหลาย

แล้วไปทำอย่างนี้มันก็เกินเหตุ
แล้วไปเทียบกรณีเสกโลโซกับพันธุรโทสันทนะ

เปรียบเทียบกันตำรวจไปแก้ตัวยิ่งแก้ยิ่งยุ่ง

อันนั้นถือปืนอยู่แล้วประกาศออก
สื่อบอกอะไรก็เรียกว่าไลฟ์เฟซบุ๊กไลฟ์อยู่ว่า

ผมว่าเงียบดีกว่าทางตำรวจ
สังคมเขาก็ไม่ค่อยพอใจทางข้างตำรวจอยู่แล้ว
แล้วยิ่งไปทำอย่างนั้นมันยิ่งไปกันใหญ่
มันไม่ใช่เป็นเรื่องระหว่างสองฝ่ายแล้วนะครับ
เป็นเรื่องระหว่างประชาชนกับตำรวจ
ทีนี้จับไปแล้ว
พลเอกประวิทย์รองนายกกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

จบคุณภัยบูลคิดว่าจบจบจบแค่นี้
เพราะว่าท่านก็บอกแล้วการก็ถือว่าตักเตือน นะก็ถือว่าไม่เหมาะสม
ครับ ส่วนผมจบ

คือแต่มายังยืนยันเหมือนเดิมว่าก็ต้องเห็นใจเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานของเขา
ว่าเขาคงประเมินเขาคงเขาคงคิดดีแล้วเขาถึงทำแบบนั้น

ทำไมกรณีของการจับกลุ่มอดีตพระพุทธอิสระเนี่ย
มันถึงเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ของคน
โดยเฉพาะผ่านโลกสื่อออนไลน์โซเชียลอะไร

ก็ลองไปจับท่านเหมือนอีกสามวัดเนี่ย
ก็ไปถึงก็ไปนิมนต์ท่านมาเดินตามไปพาท่านขึ้นรถแบบเรียบร้อยนะฮะ
ไปเหมือนสามวัดนั้น จะไม่มีข่าวปัญหาเรื่องการจับกลุ่ม

แล้วถ้าพูดแต่เฉพาะเรื่องคดีนะมันไม่เป็นเรื่องอะไรเท่าไหร่หรอก
เพราะอีกสามวัดก็โดนหนัก อันนี้ก็โดนนะก็ไปว่ากันนะ
แต่มันเพราะมันมีตอนขั้นตอนจับกลุ่ม
แล้วจับกลุ่มก็ถ้าไม่เอาคลิปออกมามันก็ไม่มีเรื่องถึงขนาดนี้
ก็ได้แต่ซุบซิบกันไปโวยวายกันไปเล็กน้อย
เอาคลิปออกมาเป็นชุดยาวขนาดนี้นะมันเลยเป็นประเด็น

หรือว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ตำรวจเข้าไปจัดการกันเอง
คือผมว่าป่านี้ก็คงจะโดนกันเองอยู่แล้วฮะ
ก็ว่ากันไปนะฮะเพราะว่ามันก็ผมก็ไม่อยากจะตาม
ผมเป็นผู้ถามท่านเอง
ท่านบอกว่าพอเถอะอย่าไปตามเรื่องนี้อะไรอีก

ก็กลัวว่าคงห่วงรัฐบาลว่า
ถ้าเกิดไปซัดรัฐบาลหนักไป
การกระทำของเจ้าหน้าที่อย่างนี้มันจะไปโดนรัฐบาลหนักขึ้น

ผมถามเลยครับบอกว่าเรื่องจับกลุ่ม
ที่มาดูแล้วมันรุนแรงมันมีอะไรต่าง
ต่างท่านบอกว่าอย่าไปอะไรกับเขาเลย
สำหรับท่านนะครับซึ่งถ้า
ท่านท่านไม่อะนะมันก็ผมก็จะไป อะไรระดับหนึ่งไม่ได้
ก็ได้แต่ใช้สิทธิ์ส่วนตัว
ในการวิภาควิจารณ์การทำงานได้เท่านั้น

ก็ว่ากันไปเรื่องการทำงานของตำรวจ

ห่วงนายกจะโดนว่าเอา นะ นะ อ๋อ อืม

หลวงปู่ก็เป็นคนเป็นท่านก็เป็นอย่างนี้นะฮะ
แต่ว่าสังคมไม่ได้คิดกันอย่างนั้น
อย่างถ้าเจ้าหน้าที่จะเข้าไปจับกลุ่ม
หรือไปตรวจสอบพระพิสุขสงฆ์ที่ตกเป็นผู้ต้องหา

ยาบ้าเสพเมถุนมั่วศรีกาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ยุทธวิธีมันต้องมีรูปแบบเป็นการเฉพาะหรือมันต้องเหมือนประชาชนทั่ว
คือถ้ามันเป็นกรณีที่มีการกระทำผิดชัดเจน

ผิดซึ่งหน้าอย่างกรณียาเสพติดนี่โอนยิ่งกว่านี้เลย
จับมือไพ่หลังวิ่งไล่เลยบางที
ไม่ได้มีว่าอันนี้เป็นพระต้องปฏิบัติแบบนุ่มนวล
หรือว่าต้องเข้าไปนิมนต์อะไรไม่มี

เจ้าหน้าที่ก็ปฏิบัติอย่างรุนแรงเหมือนกัน
อย่างรัดกลุ่มเหมือนกันเช่นเดียวกัน

อย่างกรณีของหลวงปู่พุทธอิสระ
คือถ้าภาพของท่านแต่ไหนแต่ไรมา
ท่านไม่ใช่คนซึ่งมีกาด
หรือมีคนซึ่งติดอาวุธคอยคุ้มกันท่านเนี่ย

กับคุณภัยบูลหรืออาจารย์ภัยบูลว่า

เป็นคนซึ่งมีการ์ดอยู่ตลอดเวลา
ถ้าเราจำกรณีได้ตอนไปวัดปากน้ำเนี่ย
ก็ไม่เห็นมีใครบอกไม่เห็นมีใครตั้งคำถามเลยว่าการไปครั้งนั้นน่ะ

มีทหารติดอาวุธตามเข้าไปในวัดเลยครับ

หรือแม้แต่กรณีเราไม่พูดถึงกรณีย้อนหลังนั่นไปอีกกรณี

อดีตพระพุทธอิสระเนี่ยใครก็รู้ว่าโอ้โหมีกกมีกาดอะไรเยอะแยะไปหมด
เกิดเจ้าหน้าที่เขาไม่เอาอาวกอาวุธไม่ใช้ยุทธวิธี

เกิดโดนยิงสวนตูมตามขึ้นมาทำยังไง

ถ้าท่านเห็นว่ามันจำเป็นอะไรก็ทำ

ที่จริงเรื่องคลิปเปิดเผยเนี่ยมันไปละเมิดสิทธิ์เนี่ยมันเป็นเรื่องแล้วอะนะ
ถ้าจะฟ้องถ้าเจ้าตัวจะฟ้องหรือฟ้องได้เลย
การที่เอาคลิปในลักษณะอย่างนี้มาเปิดเผย
หาตัวคนกระทำผิดใครเป็นคนเปิดเผยได้นะฮะ
ทีนี้แยกกันกับวิธีการไปทำงาน ลอง
ผมพูดตอนช่วงแรกอยู่แล้ว
ว่าถ้าไปจับกลุ่มนะฮะอย่างเหมือนพระอีกสามวัดนะฮะ
ก็ไม่เป็นไรนะฮะมีภาพมีเอาภาพออกมาอย่างนั้นไม่เป็นไร
อีกสามวัดก็ไม่มีอาวุธนี่เขาไม่มีการ
เอาก่อนนะฮะแต่ถ้าว่ามีอาวุธนะฮะเข้าไปทำแล้วไม่เอาคลิปออกมา

เพราะฉะนั้นปัญหามันอยู่ที่ เอาคลิปออกมาเผยแพร่เลย
ที่อาตมาพูดตอนตอนต้นรายการว่าประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่วิธีการทำงาน
แต่มันอยู่ที่การนำคลิปมาเผยแพร่ในสื่อ สาธารณะที่ อืม ครับ
ที่ตมามองว่ามันเป็นการละเมิดสิทธิของผู้ต้องหาหรือเปล่า

ซึ่งผมก็บอกแล้วว่าตั้งแต่ตอนแรกเหมือนกันว่า
มันเป็นเรื่องของความสะใจหรือจงใจของคนบางคน

แต่ว่าไม่นึกว่าผลลบมันจะตีกลับมาแรงขนาดนี้นะครับ

เพราะว่าคลิปนี้ตำรวจเขาถ่ายเองอยู่แล้วนะ
มันก็ ปฏิเสธไม่ได้หรอกที่มันจะหลุดออกมา ไม่จงใจ
ว่าหลุดออกมาจากใครนะ

ก็คือสถานะของอดีตพระพุทธอิสระ
ในตอนนี้เนี่ยตกลงวิธีการต่าง
ขั้นตอนกฎหมายแล้วทำให้ความเป็นพระ

เขายังไม่ได้เปล่งวาจาศึกนะครับ

อันนั้นเป็นเรื่องของความคิดของคนคนเดียวนะ ก็ว่าไปก็แต่เรื่องนี้ผมก็ขอโทษไปแล้วเนี่ย
ก็โอเคนะเขาขอโทษประชาชนไปแล้วก็ก็ดูว่าประชาชน มีบางส่วนที่ไม่เข้าใจไง
ก็ขอโทษแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอกจบแล้วนะเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่เขานะ
เจ้าหน้าที่เขาอันนี้ก็ทำอะไรบางทีก็ ทำอะไรเลยเกินเลย ไม่เป็นไรนะครับก็
ขอโทษนะแต่เจ้าหน้าที่ก็ต้องดูให้ดีว่าทำอะไรกับใคร
ตั้งนานแล้วโอ้โห ไม่เอาไม่มาถามหรอก ไม่ไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแล้วก็ไม่เกี่ยว
ผมยังจำไม่ได้เลย โอ้โหกี่ปีแล้วสิหกเจ็ดปีแล้วเจ็ดปีแล้ว
ลูกศิษย์ไง ลูกศิษย์พระอดีตพระพุทธอิสระหรือเปล่าครับ
ผมก็รู้จักก็ รู้จักกันตอนไปนั่นแหละ จะเรียกเป็นลูกศิษย์ไหมล่ะ เอาคนไหนเออ อะ
วันนี้ให้ฟังเสียงลุงตู่แล้วก็ให้ฟังเสียงลุงป้อมด้วยนะครับ
พลเอกประวิทย์ก็บอกว่าก็จบแล้วนะนะฮะคุณภัยบูลนะฮะหลวงพี่
เราก็ต่ออีกเรื่องหนึ่งกันแล้วกันเพราะเรื่องนี้ผมเอง
หรือว่าทางโลกก็แล้วแต่นะทางข้อกฎหมายนะครับว่า
ตกลงสถานะของอดีตพระพุทธอิสระตอนนี้เป็นยังไงกันแน่
เราก็ยังไม่ได้ฟังการพูดจากอดีตพระพุทธอิสระอย่างชัดเจนนะครับท่านผู้ฟังครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าวันนี้มีผู้ที่เข้าไปเยี่ยมที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะฮะ
ไปเยี่ยมอดีตพระพุทธอิสระนายสุวิทย์ทองประเสริฐเนี่ย
เขาบอกว่า อดีตพระพุทธอิสระ บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะ
อย่าไปโกรธแค้นคอสชหรือตำรวจกองปราบ
การชำระพระพุทธศาสนาฝากเราทำเองไม่ได้
แต่คอสชทำได้จึงต้องให้กำลังใจ
การเข้ามาในเรือนจำยังไม่ทำให้พ้นจากความเป็นพระ
เพราะยังไม่ได้เปล่งวาจาศึก
รออีกไม่นานก็จะได้ออกไปห่มผ้าเหลืองเหมือนเดิม
การเข้าคุกเป็นภารกิจปราบอลัชชี
ให้คิดว่ามาติดคุกขำ
แต่อันนี้เขาไม่ได้พูดเองนะมีคนที่เข้าไปเยี่ยม
เรื่องอื่นก็ไม่เป็นไรแต่ว่า ตกลงสถานะความเป็นพระ

ระหว่างฝากขังพนักงานสอบสวนดำเนินคดีเนี่ย

หลวงพี่ในสถานะทางสงฆ์แบบนี้แล้วเนี่ย
ถือว่าพ้นสถานะความเป็นพระหรือยัง

ถ้าพูดถึงเรื่องกรณีของอาบัติหนัก

มันมีอยู่มันมีอยู่สองอย่าง
ก็คือมีอยู่ในทางนิตินัยกับพฤตินัย

คือมีเจตนาจงใจในการที่จะ

โอนเงินจากบัญชีส่วนกลาง

อันนี้ขออนุญาตครับหลวงพี่อันนี้น่าจะเปรียบได้เหมือนคดีเงินทอนวัดหรือเปล่า

ทุจริตงบประมาณถ้าได้งบมาแต่มีการทุจริตงบโอนเงินของวัดของ
งบไปเข้าบัญชีตัวเองอันนี้ ทางพฤตินัยโดยจิตใจ
ทางนิตินัย สำเร็จ ทางนิตินัยและ
มีทัยจิตที่จะขโมยเงินก้อนนั้น

คือหมายถึงว่าพระที่กระทำความผิดถ้าถูกโจทย์ขึ้นมา
ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการในทางสงฆ์เพื่อให้สงฆ์ทราบ
เพราะฉะนั้นสงฆ์จะทราบได้ยังไงสงฆ์ก็ต้องไต่สวน
มีการใช้วิธีการสมุขาวินัยเรียกตัวพระที่ทำความผิดมาสอบสวน
จนมีมูลชัดเจนหรือแม้แต่หรือว่าหรือผู้ที่ทำความผิดพระที่กระทำความผิด

นั่นก็เป็นการปรับอาบัติกันอีกทีหนึ่งในถ้ำกลางสงฆ
เพื่อโจทย์ว่าพระรูปนี้ต้องปราชิกจริง

แต่ถ้าวันที่เริ่มต้นกระทำเนี่ย
แล้วพระรูปนั้นรู้ว่าตัวเองทำรู้ว่ามันผิดเนี่ย
ความจริงแล้วเนี่ย อันนั้นก็ต้องตั้งแต่ตรงนั้นแล้ว
ปราชิกตั้งแต่ตอนนั้นแหละ ตั้งแต่ตอนนั้นแหละ
ก็เหมือนกับเสพยาบ้า
มั่วศรีกาพวกนี้ปราชิกหมดแล้ว

ก็ถ้าคดีของของอดีตพระพุทธอิสระเนี่ย

อัตมามองมันมีอยู่สองเรื่อง
ก็คือที่โดนโจทย์เรื่องการลักทรัพย์

แต่มีส่วนรู้เห็นในการใช้ให้คนอื่นทำ

ตำรวจที่ไปจับกลุ่มได้ตอนที่ตำรวจเขาเข้าไปหาข่าวในเวทีกปศ มันมีเรื่องรักทรัพย์ด้วยนะเพราะว่าปืนปืน

ว่าท่านไม่ได้รู้เห็นหรือสอบแล้ว
ของท่านไปไปทำการขโมยอะไรแบบนี้
แต่กรณีการโชคทรัพย์ก็ต้องไปดูอีกเหมือนกันว่ากรณีที่ไป
เอสซี Park อะไรตรงนั้นที่โรงแรม นั่นน่ะ อืม
ไปบังคับขืนใจให้เจ้าของทรัพย์เขาเขาเสียทรัพย์โดยที่เขาไม่ได้เต็มใจที่จะให้
หรือเปล่าจะเงินชดเชยก้อนนั้น
ถ้าเจ้าของโรงแรมเขาไม่ได้เขาไม่ได้เต็มใจที่จะให้
แต่เขาถูกข่มขู่ที่จะต้องให้
ก็อาจจะต้องไปตีความตามพระธรรมวินัยว่ามันเข้าข่ายหรือเปล่า
ซึ่งอันนี้ถ้านับทางคดีก็ต้องไปว่ากันในทางของคดี
แต่มันก็เหมือนกับเมื่อสักครู่นี้เราคุยกันในเรื่องที่แล้วก็คือว่า
ถ้าทางจิตใจถ้าอดีตพระพุทธอิสระ
รู้ตัวในขณะนั้นว่าว่าเป็นผู้สั่งการหรือเป็นผู้ไปตั้งใจของเขาหรือเปล่า

มันก็สำเร็จตั้งแต่ตอนนั้นคือในทางพระวินัยในทางนิตินัยมันต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้ว อืม
แล้วอีกข้อหาหนึ่งปลอมแอบอ้างใช้พระประมาพิไทย
อันนี้อาจจะไม่เข้าข่ายหรือเปล่าก็ต้องไปดูในในกระบวนการในการสอบสวนอีกทีหนึ่งว่า
ว่าท่านปลอมแปลงแล้วท่านมีการเอาทรัพย์หรือเอาปัจจัยในส่วนที่ได้
จากการปลอมแปลงพระปรมาภิไธยไปเพื่อผลประโยชน์ของท่านหรือไปเข้ามูลนิธิอะไรเงี้ย
ถ้าไปเอาเข้ามูลนิธิไม่ได้เข้าส่วนตัวไปใช้ประโยชน์เพื่อมูลนิธิท่านมีมูลนิธิเรื่อง อะไรอะทำให้อิสระหรืออะไรสักอย่างนั้น

แล้วถ้าเป็นคดีทั่วไป ไม่ได้ว่าเป็นความผิดซึ่งหน้าที่ว่าจะพ้นปราชิกโดยโดยอัตโนมัติเลยเนี่ยนะครับผมขอ
ก็ใช้คำที่เราพูดกันง่ายเลยนะ
แต่ถูกจับกลุ่มดำเนินคดีแล้วต้องไปเข้าที่คุมขัง
แล้วก็ต้องถูกจับศึกแต่ยังไม่เปล่งวาจาศึกอย่างนี้

เพราะว่าเพราะว่ากระบวนการอะไรมันยังไม่ได้ถูกทำให้กระจ่างแจ้งเลย
แล้วตัวของคนที่เข้าเรือนจำอยู่ตรงนี้

ในทางกฎหมายเองเขาก็บอกว่า
ผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยก็ต้องให้ถูกสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์
ฉะนั้นก็ต้องไปรอให้กระบวนการทางกฎหมายมันถึงที่สุดก่อน

ที่ได้ไปเยี่ยมอดีตพระพุทธอิสระ
เขาบอกว่ายังไงฮะตกลงเขาก็ยังคงสถานะหรือว่า
ถามเฉพาะว่าท่านได้เปล่งวาจา

แล้วท่านก็ยังยืนยันว่ากับท่านเจ้าวาดวัดเสมียนนารีนะฮะ
คือท่านไม่ได้กระทำอะไรที่เป็นการ เป็นอาบัติหนักปราชิกสี่
นะฮะท่านไม่ได้มีอะไรทั้งสิ้น

ท่านก็มีแต่ขอเข้ามาพระรัตนาไตย

ดังนั้นก็ถือว่าการศึกของท่าน
เอาพระเหลืองออกเนี่ยนะฮะเป็นไปตามกฎหมาย
แต่ไม่ได้เป็นไปตามพระธรรมวินัย

นะฮะในกรณีพนักงานสอบสวนเนี่ย
ต้องไม่ปล่อยตัว
ต้องการที่จะควบคุมตัวไว้
ก็ต้องให้พระพิสุรูปนั้นต้องศึกก่อนนะฮะ
หรือกรณีที่ศาลสั่งนะฮะ

ก่อนนำไปขังก็ต้องให้ศึกก่อนนะฮะ
ดังนั้นเรื่องของกรณีตามกฎหมาย
แล้วก็ถือว่าศึกตามกฎหมาย

ท่าน เกิด ไม่ว่าประกันตัวออกมานะฮะ
แล้วก็ท่านสามารถที่ ไป ขอทำพิธีอะไร

ในวิธีการที่จะทำให้

สู่การห่มผ้ากสาวพัดได้นะฮะ
อาจจะวิธีหนึ่งก็คือบวชใหม่เลย

ซึ่งทั้งสองวิธีนั้นก็ต้องถูกรับรองโดยต้องมีพระอุปชาตามกฎหมาย
เป็นผู้ที่ดำเนินการนะฮะ
ท่านถึงค่อยจะห่มผ้ากระสาวพัดได้โดยไม่ผิด
พรบว่าด้วยการแต่งกายเรียนแบบส่ง
แต่ถ้าอยู่ดีดีท่าน อ่าพ้นจากอ่า

ท่านห่มผ้า เหลืองเลยอย่างนี้ เอาผ้าเหลือง
อาจจะซุ่มเสี่ยงโดนฟ้องแน่นะฮะ
ว่าท่านเป็นการแต่งกายเรียนแบบสงฆ์นะฮะ
ออกมาท่านก็ต้องมีขั้นตอน
ตามที่อาจจะศึกบวชใหม่โดยมีพระอุปชา
หรือเมื่อนั้นก็มีกระบวนการอะไรที่ผมฟังแล้ว
ผมยังไม่ค่อยเข้าใจตรงนั้นนะฮะ
ซึ่งอันนั้นมันจะถูกต้อง

ว่าถ้าเกิดตามหลักปฏิบัติแบบนี้

ช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวนะครับท่านผู้ชมครับ

ผู้ที่เกี่ยวข้องในวงการสงฆ์แรงนะครับ
โดยเฉพาะกรณีของอดีตพระพุทธอิสระ
ไหนก็ไหนเราก็ได้เรียนรู้เรื่องของ
วิถีปฏิบัติทางสงฆ์ไปด้วยเลยก็แล้วกันนะครับ
อย่างเรื่องการถูกโทษนะฮะ

คำพิพากษาของสารคดียังไม่ถึงที่สุด
แต่บุคคลนั้นต้องถูกจับศึก

จะกลับมาบวชใหม่เป็นพระใหม่ได้ไหมยังไงเนี่ย

อาจารย์ภัยบูลแล้วก็หลวงพี่ไพรวัลนะครับ

ถ้าสมมุติอดีตพระพุทธอิสระนะ

ในการที่จะกลับมาบวชอีกก็ได้
อย่างเช่นขอบวชใหม่อย่างนี้ฮะหลวงพี่

คือถ้าการขอบทใหม่เนี่ยทำได้แน่นอนเลย
เพราะว่าอย่างกรณีที่เราอาจจะเทียบเคียงได้
อย่างกรณีเรื่องพระสรยุทธ์เอง
หรือเรื่องของคุณสุเทพ

เพราะถือว่ายังอยู่ในกระบวนการทางชั้นศาลอยู่

คือถ้าจะเลือกวิธีการอย่างนั้นก็ทำได้แน่นอน
แต่เขาจะยอมหรือเปล่าเป็นอีกเรื่องหนึ่ง

ถูกต้องรวมถึงอดีตพระพุทธอิสระด้วย
แล้วก็พระเถระทั้งห้ารูปนั่นแหละ
ก็คงเป็นเรื่องยากที่จะยอมบวชใหม่

หมายถึงว่าก็ต้องเริ่มเป็นพระนวกะใหม่อะไร
ซึ่งท่านที่โดนคดีก็ล้วนแต่เป็น

แต่วิธีที่สองอาจจะทำได้
แต่ว่ามันก็ยังไม่มีเคสที่มันเทียบเคียงได้ชัดเจน
ก็คือว่ากลับมาห่มจีวรเลยโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องบวชใหม่
แต่ก็ต้องอาศัยการยอมรับจากคณะสงฆ์
ยอมรับความในความยังเป็นผู้บริสุทธิ์ของท่าน
แล้วก็ให้ท่านทำสังฆกรรมร่วมได้อะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้

เพราะว่าถ้าเอากรณีอย่างพระพิมรธรรมไปเปรียบเนี่ยมันก็ไม่ได้
เพราะว่ากรณีของพระพิมลธรรมเนี่ยสารดีกาพิพากษาถึงที่สุดแล้ว
อย่างนั้นท่านก็กลับมาบวชเลยนะท่านกลับมาห่มจีวรเหมือนเดิมเลย
คณะสงฆ์วัดมหาธาตุก็ยอมรับท่านอะไรแบบนี้
ก็ไม่ต้องไปบวชใหม่แล้วก็ท่านก็ได้คืนสำนักศักดิ์ด้วย
อืมมันก็มีขั้นตอนอยู่

คดีความทั้งหลายทั้งปวงก็ต้องรอการพิจารณาในชั้นศาลด้วยนะฮะ
ณขณะนี้มันก็เป็นปรากฏการณ์ข่าวที่เกิดขึ้น
ถามจริงกรณีที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยคุณภัยบูล
คุณภัยบูลก็ทำงานด้านปฏิรูปศาสนาเกาะติดเรื่องนี้มานานเนี่ย
วันที่แบบมีจับกลุ่มแบบคดีใหญ่เกี่ยวกับพระเนี่ยสองสามที่

เป็นห่วงหรือว่ากังวลว่าคนจะเสื่อมศรัทธาในพระพุทธศาสนาไหม
ต้องแยกออกผมเชื่อว่าไม่มีปัญหาแล้วครับ
ว่าเป็นเรื่องระหว่างพระพุทธศาสนาเนี่ย
จริงอยู่ที่พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า
ส่วน ที่มีข่าวพระภิกษุ
ที่ถูกจับอะไรต่างนั้น ครับ
ก็เป็นบุคคลที่มาบวชนะฮะ
แล้วก็ได้รับการแต่งตั้งตามกฎหมายนะฮะ
ให้ไปเป็นเจ้าอาวาสวัด
แล้วเจ้าวาดวัดนั้นก็กฎหมายก็ให้เป็นเจ้าพนักงาน
แล้วก็วัดนั้นไปรับงบประมาณจากรัฐ
มาที่วัดแต่ว่า
บุคคลที่เป็นพระพิสุที่เป็นเจ้าอาวาส
เอาเงินจากงบประมาณของรัฐนั้นนะฮะ
ที่เอามาใช้เพื่อวัตถุประสงค์หนึ่ง แต่กลับเอาไปใช้ในส่วนตัว
หรือเอาไปให้ผู้อื่นโดยทุจริต ซึ่งผิดกฎหมาย
อาญามาตราหนึ่งสี่เจ็ดเนี่ยนะฮะ ซึ่ง ก็คือ
เป็นเรื่องที่ผมว่าสังคมไทยเข้าใจ
มันไม่ได้เป็นเรื่องของความปัญหาของพระพุทธศาสนา
แต่มันเป็นเรื่องของบุคคลนะฮะแต่บังเอิญบุคคลนั้น
ไปมีตำแหน่งเป็นถึงกรรมการมหาเถระสมาคมด้วย
ดังนั้นสิ่งนี้มันก็จะกระทบกระเทือน
ความรู้สึกเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วทำไมกระบวนการการปกครอง
คณะสงฆ์ หรือ ถึงค่อยมีการกั่นกอง
กลายเป็นว่าการกองผู้ที่จะดูแล
คณะสงฆ์ซึ่งเป็นมหาเทราสมาคมซึ่งจะต้องดูแล
กิจการพระพุทธศาสนาด้วยนะฮะกลับกลายเป็น
ไปทำให้มีปัญหาอะไรที่น่าสงสัยมาก
ว่าทุจริตคอรัปชั่นงบประมาณเนี่ย
ขึ้นไปดำรงตำแหน่งระดับสูงเกือบสุด
ขึ้นไปถึงขนาดนั้นได้นะ เชื่อว่าคนสงสัยแต่ไม่เสื่อมศรัทธา
แต่ในตัวบุคคลที่กระทำผิดนั้นอันนั้นเป็นธรรมดาฮะ
ก็ต้องมีปัญหากันไปก็ว่ากันไป
แต่ว่าตัวส่วนพระพุทธศาสนานั้นกลับ
ยิ่งจะทำสำหรับผมนะฮะ ครับ

ถึงเวลาแล้วที่อุบาโสอุบาสิกา
ยิ่งจะต้องหันไปศึกษาพระธรรมของพระพุทธเจ้าให้มากขึ้น
หลักธรรมพระพุทธเจ้าแล้วนำมาปฏิบัติ
แล้วก็จะได้ส่งเสริมสนับสนุนพระภิกษุที่เป็นอริยสงฆ์
หรือพระพิสุที่ท่านเข้าใจในธรรมะ

ยิ่งต้องยกย่องพระภิกษุที่เป็นอริยสงฆ์
อย่างนั้นไม่ใช่เอาพระพิสุที่มียศใหญ่

แล้วก็ไปคิดว่านั่นแหละคือเป็นหลักของพระพุทธศาสนา

ขออนุญาตให้หลวงพี่มหาภัยวัน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยอยากฝากบอกอะไรถึงชาวพุทธ

เพราะว่าตมาเชื่อว่าชาวพุทธเขามีวิจารณญาณด้วยตัวของเขาเอง
และเมื่อไม่กี่วันมาเนี่ย มีสกู๊ปข่าวข่าวหนึ่งเนี่ยทำบทสัมภาษณ์ครับ
เกี่ยวกับคนที่เข้าวัดทำบุญประจำปรากฏว่า
คนชาวบ้านตอบตรงเหมือนกันหมดเลยสัมภาษณ์สี่ห้าคน
แต่ว่าเขาไม่ได้รู้สึกสันทรความศรัทธาเพราะเรื่องของพระพวกนี้
แล้วเขาบอกว่าเขารู้จักแยกแยะว่าอันไหนเป็นเรื่องส่วนตัวไหนเป็นเรื่องของศาสนา
ซึ่งแต่มาเชื่อว่าคนพุทธส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น
ผมก็มั่นใจว่าอย่างนั้นนะครับผมก็เชื่ออย่างนั้นเหมือนกันนะครับ
ทุกคนเชื่อว่านี่คือการเหมือนกับกวาดบ้านชำระล้างกันให้สะอาดบริสุทธิ์ยิ่งขึ้นนะครับ
วันนี้ขอบพระคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะครับ ขอบพระคุณและกราบนมัสการหลวงพี่ครับ

ข้อมูลข่าวสารต่างคืบหน้าเพิ่มเติมหลายเรื่องนะครับ
ประมาณสองทุ่มสิบนาทีนะครับวันนี้ผมภาคภูมิลาไปก่อนครับสวัสดีครับ